คือตั้งแต่เริ่มเลยนะ ไม่มีใครเชื่อเลยว่าเราจะทำ produce ได้เว้ย
คือแบบว่าเต็มที่เลยนะเขาคิดว่าเราเขียนเนื้อได้

ราะว่าเหมือนเอ่อถ้าเกิดว่า stereotype ของนักแต่งเพลงหญิงพี่สีฟ้า

แต่ว่าเอ่อคนทำนองเรียบเรียงอะเป็นผู้ชายหมดเลย
นิยามความรักของแอมคืออะไรคะ?
มันคือแบบที่เขาวิเคราะห์มามันถูกต้อง คือว่าแบบที่เราอกหักหรืออะไรทั้งหลายอะเพราะเราอยากได้เขาเป็นของเรา จริง ๆ แล้วคือถ้าเราไม่ ได้อยากได้เราอุ๊ ยอืม
ไม่ว่าเธอจะเป็นใคร ถ้าเกิดว่าไปรักเขาแล้วอะแล้วมันแบบเขาไม่เห็นอะ
ควรจะรีบออกมา แล้วก็เก็บไอ้ความรักอันเนี้ยไว้ใช้กับคนที่เขาต้องการ
ที่มัน คู่ควร เอางั้นดีกว่า ใช่ เราเอาไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังดีกว่าจริง
คือถ้าเกิดว่าแบบไปตื้อคนที่เขาแบบว่าไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำอะ
เราไปแบบช่วยเหลือสังคมดีกว่า จริง ๆ ตอนเนี้ย ปรบมือให้
หลังกล้องนี่ปรบมือทุกคน ทำไมล่ะพวกเธอก็โสดเหรอ
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังนะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ย
เธอเรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยณขณะนี้เลยนะคะ
ถึงกับได้รับการขนานนามว่าเป็นนักแต่งเพลงแห่งยุค แล้วมินก็ดีใจมากๆที่จะได้พูดคุยกับเธอในวันนี้
เพราะว่าจริงๆเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็รู้ชีวิตกันมา ตลอดเวลานะคะ
ขอต้อนรับคุณแอมอัจฉริยาดุลยไพบูลย์ค่ะ แหมไม่ต้องสวัสดีกันก็ได้ สวัสดีค่ะ คุณ
วันนี้บอกก่อนนะคะว่าอาจจะมีการหลุดบ้างในเรื่องสรรพนามทางนี้อาจจะหลุดบ้างเพราะว่าเราสนิทกันจริงนะคะ
ก็จะพยายามพูด ให้สุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ตอน นี้เป็นไงคะทำอะไรอยู่บ้าง ชีวิต วุ่นวาย แค่ไหน ค่ะ ค่ะ ตอน นี้ก็
ก็ทำเพลงอย่างเดียวเลย แต่ว่าในทำเพลงก็จะมีหลายหน้าที่ แล้วก็มันก็จะแบบมีความวุ่นวายของมันเรื่องของแบบคิวของนักร้องคิวของตัวเราเอง
แล้วตอนนี้ทีมงานทุกคนก็คือแบบว่างานเยอะหมดเลย ความวุ่นวายคือการจัดการเรื่องเวลามากกว่า
ก็คือจัดสรรเวลาของตัวเองใช่ไหม ใช่แล้วก็จัดไปต้องไปจัดให้คนในทีม ว่าเธอวันนี้เธอทำเพลงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอค่อยทำเพลงนู้นนะอะไรอย่างเงี้ย อ่า
คือวันนี้ ชวนแอมมาคุยอะเพราะว่าอยากจะคุยเรื่องราว นิสัยสีชมพูมาเรื่องราวของความรัก
ค่ะ ซึ่งไม่มี เอ้ย คืออยากรู้ว่า เธอเนี่ยเป็นคนที่แต่งเพลงรัก เยอะมากๆ ในหลากหลายเรื่องราวมาก ค่ะ อืม
ก็เลยอยากรู้ว่าในชีวิตของเธอเนี่ยผ่านประสบการณ์ความรักอะไรมาบ้าง
แล้วความสัมพันธ์ในรูปแบบของผู้หญิงที่ชื่อแอมอัจฉริยาเนี่ย
มันเป็นยังไง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
คือแบบคนจะถามเยอะเหมือนกันค่ะว่า
ต้องแบบมีความรักเยอะแยะเปล่าถึงเขียนเพลงออกมาได้เยอะ มากอะไรเงี้ย อืม
ความจริงก็คือไม่มีคือแบบ
ที่เป็นแฟน เลยที่มันเคยแบบคบจริงจังมันคือน้อยมากเลยมีประมาณหนึ่งคนอย่างเงี้ย ไม่มีเลยเหรอ
แล้วคือนอกนั้นคือแบบว่าเหมือนแค่แบบมันไม่ได้คบกันหรืออะไรแบบเนี้ยนึกออกไหม
คือไม่ได้เราก็ไม่ได้เยอะด้วย คือเหมือนกับว่าเคยมีความแบบ
เหมือนผูกพันอะไรเงี้ยประมาณนึงแบบว่าคุยกันหรืออะไรเงี้ย
ก็คือนับได้เลยอะคือไม่ถึงสามสี่คนอย่างเงี้ย
ก็สรุปตัวเป็นๆเนี่ย เพราะคือเราไม่ชอบความผิดหวังนึกออกปะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ อืม
พอแบบเสียใจทีนึงแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคเราก็เลยรู้สึกว่าแบบว่า
เออช่างเถอะมันอยู่กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยสบายใจกว่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็เลยถ้าเป็นตอนนี้นะ รู้สึกว่าชอบความโสดมากเลย
แล้วก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่น้องอะไรอย่างนี้
พอดีว่าเรารู้สึกว่าเราโชคดีที่แบบ เอ่อรุ่นเจนเราอะตอนนี้มันมีคนโสดเยอะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ประหลาดอะ
ใช่คือถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบยี่สิบปีที่แล้วเงี้ยเราโสดก็คือจะดูแบบขึ้นคาน
จะโดนบูลลี่เนาะว่าแบบขึ้นคานทึนทึกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้มันคือมันไม่โดนแล้วใครๆก็โสดกัน
ก็คือจริงๆแล้วอะในความสัมพันธ์ของตัวเราเองอะ
มีความสัมพันธ์รูปแบบเชิงแบบว่าชู้สาวเนี่ยน้อยมากๆใช่ไหม

แล้วเอาประสบการณ์อะไรมาได้ยังไงในเมื่อมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เยอะเลยอะ คือ
คิดว่าจริง ๆ แล้วอะถึงแม้ว่ามันจะน้อยอะแต่ว่ามันมีผลทำให้เราอะเข้าใจความรักมากขึ้น
ว่าคนที่เขามีความรักอะคือตอนเด็กๆอะเราจะแบบเขียนเพลงเราไม่เข้าใจเลยนะ
จำได้ป่ะตอนที่แบบอยู่มหาลัยแล้วมันจะมีพี่ที่มาให้เขียนเนื้อ แล้วคือทำไม่ได้เลยเว้ย อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เข้าใจเลยว่าขั้นตอนแบบเออคนเราพอมีความรักรู้สึกยังไง
พอมีความรักมันจะพูดอะไรยังไง แล้วเวลาที่แบบอีกคนนึงเขาไม่ดีอะแล้วเป็นไรทนทำไมอะไรเงี้ยไม่ เข้าใจ อืม
แต่ว่าเออพอแบบเราเจอเองปุ๊บอะมันก็เข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อคนที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์มันจะรู้สึกอะไรได้บ้างอะไร
คือเราก็เหมือนว่าจำได้ประมาณนึงว่าอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
แต่ว่าเอาจริงทุกวันนี้คือไม่ได้นึกอะไรถึงเรื่องนั้นเลย
ประสบการณ์หลาย ๆ อย่างจากที่มีความสัมพันธ์
ที่เหลือมันจะเป็นอารมณ์ว่าไอ้พวกรอเราได้อะไร

คือ จะมีความสัมพันธ์หลายๆรูปแบบหลายๆระยะ ใช่

ในการเขียนเนื้อได้ แต่เราแบบไม่ได้ไปลึกไปสุดอะไรมากมาย
เริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ work อะไรเงี้ยเราก็ จะออกมาอืม
คือมันมีครั้งเดียวที่เรารู้สึกว่าเราโง่จริงก็คือแบบตอนเด็ก ๆ เลย
แต่ว่าพอเริ่มโตแล้วอะไรเงี้ยเราเริ่มแบบมีเพื่อนที่เขาแนะนำเราได้
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเลิกเหอะอะไรอย่างเงี้ย
คือก็จะแบบอันนี้ก็คือช่วยให้เรารู้สึกว่าเราแบบเข้าใจมากขึ้น
แต่ว่าเราก็เข้าใจอารมณ์ของคนที่เขายังยังออกมาไม่ได้มากขึ้น
เราก็จะไม่ได้แบบมองแค่ว่าใครมาปรึกษาเรา
เราจะเราจะไม่พูดแล้วนะว่าเฮ้ยเขาไม่ดีก็เลิกไปดีอะไรอย่างนี้
คือเราก็จะต้องเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยมันจะมีช่วงที่แบบมันไม่ได้มันเลิกไม่ได้จริง
เราก็จะเวลามีเพื่อนมาถามเงี้ย เราก็จะเป็นซีรานีที่ดีขึ้น
ที่ถ้าพูดว่าเป็นศิลานีนี่คือในชีวิตเราเนี่ยมีคนมาปรึกษาเรื่องความรักเยอะไหม?
ก็มีตอนมหาลัยก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่มันอกหักบ่อยมาก
อะไรก็ไม่รู้ มันมี อันนี้ไม่on air ได้ป่ะ
คือมีเหมือนกับว่าพอพอแบบโตมาแล้วอะไรเงี้ย ก็จะเหมือนมีเพื่อนที่แบบโทรมาร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีค่ะ หรือว่าบางทีเราแบบเราอะชอบเรียนจิตวิทยาใช่ปะ
เราก็จะแบบว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอะเหมือนศึกษาว่าเออ
คนนี้ทำไมเขาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แล้วทำไมเขาทำแบบนี้
ชอบแบบเอ่อดูลักษณะคนเนี้ยว่าเออถ้าคน character แบบเนี้ย
เวลาเขาเสียใจเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็คือวิเคราะห์ใช้หลักการทางจิตวิทยามาวิเคราะห์
แล้วอย่างนี้เราเขียนเพลงได้จากสิ่งเหล่านี้ไหม?
ฉันว่ามันมีหลายอย่างที่เชื่อมโยงคือแบบว่า
อย่างตอนที่เรียนนิเทศเราจะได้เรียนเขียนบทใช่ไหม
คือทุกวันนี้ค่ะก็คือเขียนเพลงก็คือเหมือนกับเหมือนเขียนบทด้วย
เพราะว่าเราจะต้องตีความว่า character ของไอ้คนร้องคนนี้
เขาจะเป็นคนแบบไหนสมมุติว่า อายุบุคลิกของเขาอะเป็นแบบนี้
เขาจะน่าจะมองความรักหรือมีวิธีแก้ปัญหา
เราทำเพลงให้พี่ป๊อปปองกูลเนี่ยเราจะมาแบบ
รักครั้งแรกมันไม่ใช่ คนฟังเขาจะไม่ เชื่ออะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ถ้าเกิดเราทำเพลงให้เด็กแบบวัยรุ่นอายุสิบห้า

ชีวิตที่ผ่านมรสุมเนี่ยมันไม่ได้อะไรเงี้ย อืม
มันก็จะมี character ของของตัวละครอยู่ด้วย
แล้วก็ซึ่งมันเหมือนกับเวลาเราเขียนบทเลย
มแล้วเคยเอาเรื่องราวของคนอื่นที่มาปรึกษาเรา
ที่ไม่ใช่ประสบการณ์เราไปเขียนเพลงบ้างไหม?

คือเหมือนกับว่าแต่มันจะไม่ได้เป็นเรื่องตรงๆ
มันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเหมือนเราเห็นฟิลของเขาว่าแบบ
ตอนที่เขารออะเขาก็เหมือนมันจะมีเพื่อนที่แบบว่า
รอแล้วก็หาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองให้ไม่เลิกอะว่าแบบ เออแต่ อืม
เขาก็ แต่ เขาก็อย่าง นี้นะเว้ ย ก็แบบเขาก็มีใจนะ เว้ย ใช่ อัน เนี้ยออกมาเป็นเพลงเข้าข้าง นู่นนี่นั่นโน่นอืม เข้าข้างตัวเองอะไรอย่าง นี้
ตัวเองอีกแล้วของ อี ที ซี อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อ่าเห็น แบบว่าจริงๆแล้วอะแอมเขาจะมีทวิตเตอร์เขาชอบเล่นทวิตเตอร์มีช่วงหนึ่งก็จะมีการโปรยให้คนในทวิตเตอร์ว่าแบบ ขอประสบการณ์ อันนี้ ช่วยตอบทวิตมาหน่อยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เอาไปใช้ได้ใช่ ป่ะ ใช่ ใช่ใช่ อันนี้ละ มี ใช้ได้ค่ะแล้วก็แบบล่าสุดก็จะมีหา research เรื่องเพลงเดือนชนเดือนของพี่
กินก๋วยเตี๋ยวทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ยคือเดินทางด้วยรถเมล์
เพื่อเป็นการแบบเหมือนเตือนตัวเองว่าเรายังไม่มีเงินนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็คือเคยเคยลองใช้ชีวิตลำบากลำบากอะใช้ แต่ว่า
เรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่ลำบากเท่ากับคนที่ต้องจ่ายค่าบ้าน ค่าผ่อน
ผ่อนนู่นผ่อน นี่ ใช่เรารู้สึกว่าคนที่ลำบากกว่าเราเยอะ อืมต้องมี หนี้สิน
เราก็เลยแบบอยากได้ข้อมูลเพิ่ม แล้วเราก็จะมีแบบไปคุยกับ เอ่อ
คนที่ใช้ชีวิตแบบเช่าหอหรืออะไรเงี้ยคุยคุยแบบ คุยด้วยคุยไปคุย กับเขา เลยเหรอ
ซึ่งเป็นคนรอบๆตัวนี่แหละคุยด้วยแล้วก็เราก็อยากได้ความเห็นจากคนใน Twitter ด้วย
เพราะรู้สึกว่าแบบน่าจะหลากหลายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะแบบเหมือน
อยากจะดูนิดนึงด้วยว่าเขาอะอยากฟังไหมอะไรแบบเนี้ย เขาก็แบบเออมาช่วยกัน อืม
เพราะว่าเป็นเพลงแนวนี้ยังไม่เคยเห็นแอมแต่งเพลงแนวที่เป็นทางชีวิตยังไม่เคยใช่ไหม
คือปกติถ้าเป็นเกี่ยวกับชีวิตจะเป็นสายแรปเปอร์คือมีแต่งแบบว่าเกี่ยวกับความฝันหรือว่าการแบบต้องต่อสู้อะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องเงินที่แบบ อารมณ์ นั้นใช่ เหมือนอารมณ์ชีวิตหนี้อย่างเงี้ยเหรอของ พี่เสือ
เป็นแนวนั้นอารมณ์แบบว่าเกิดเป็นคนก็ต้องทนวิ่งชนคำว่าจนอะไรแบบนี้ขนาดนั้นเลย
รอฟังออกยัง ออกแล้วใช่ไหม ออกแล้วออกใช่ค่ะไปฟังได้นะคะ
แล้วก็แบบเหมือนกับว่าอยากจะเป็นเพลงที่ให้กำลังใจคนที่กำลังเจอความลำบากเนี่ยคือมันจะเป็นเพลงสนุก แต่ว่าเหมือนสนุกแบบขำแห้งๆหน่อย แล้วก็แบบสู้โว้ยอะไรเงี้ย
ก็คือแสดงว่าแอมเป็นคนที่แบบสามารถที่จะรวบรวมเรื่องราวของคนอื่น ไม่ว่าจะเรื่องความรัก เรื่องชีวิตเรื่องอะไรเสร็จแล้วเราก็มีการทำ research
แล้วก็มาต่อยอดแต่งเพลงออกมาได้ ทุกรูปแบบเลยโดยที่ไม่ต้องเจอเหตุการณ์คือเราไม่ได้เป็นคนที่ต้องเจอเรื่องนั้นเอง อืม
แต่ว่าคือแบบอย่างที่บอกว่า บางอย่างที่เราแบบเหมือน ถ้าเราไม่เจอเองแต่เพื่อนที่เขาเล่าให้เราฟังแล้วมันละเอียดมากอย่างเงี้ย เราก็จะเข้าใจมากกว่า
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เราแบบว่าไม่รู้เลยอย่างเงี้ยก็จะไม่กล้าเขียนค่ะ อืม
แล้วอย่างเงี้ย เพลงหลาย ๆ เพลงที่เอามาจากประสบการณ์ของคนอื่น เอามา แต่งให้นักร้องร้องอะแล้วมัน success ขึ้นมาประสบความสำเร็จขึ้นมาอย่างเงี้ย คิดว่า ทำไมมันถึง success ขึ้นมาได้ เพลงของเราอะอืม อืม
อันเนี้ยเหมือนว่าเคยมีคนบอกว่ามันฟังแล้วมันแบบ มันเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะเกี่ยวกับว่าเราพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเหมือนกับว่า
รื่องคำไหมการใช้คำอะไร อย่างงี้เป็นไป
ได้คืออันแรกอาจจะแบบติดหู คือเราจะแบบว่าชอบหาคำกับเมโลดี้กับเนื้อร้องที่มันไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันทำให้จำง่ายกว่า ซึ่งอันนั้นไม่
มันไม่ มันไม่ เออมันจะ ไม่สมบูรณ์

เอาที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
หรือว่าถ้าเราแบ่งวรรคตอนแล้วแบบ
ร้องหนึ่งประโยคแต่แบ่งกลางอย่างเงี้ย
มันอาจจะทำให้จำยากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ย

มันก็คือความคิดของเรานะ มันก็ไม่ได้มีตำราอะไรขนาด

ก็คืออะไรที่สิ่งที่แอ้มคิดว่ามันผลักดันให้เพลงเราประสบความสำเร็จ
ก็คือเราสามารถที่จะรวบรวมความคิดนี้ได้แหละ
รวบรวมมาแล้วมาใส่ ในเพลงแล้วก็ทำให้มันจำง่าย อืม
แต่ว่าที่สำคัญมันคือว่าเราต้องเล่าให้มันแบบ
อย่างที่บอกว่าเราต้องเหมือนเขียนบทว่า
คือเหมือนกับว่าบางทีแบบว่าพูดพูดต้องมีประเด็นที่ชัดเจนอะไรแบบเนี้ย
นี่ถามจริงมีเพลงที่แบบแต่งมาจากประสบการณ์ตัวเองบ้างไหม?
ประสบการณ์ตัวเองเหรอ ไม่มีที่ตรงเลยอะไม่
ก็คือมันเข้าใจไง มันเข้าใจไงล่ะ โดนกัก

เคยโดนไงล่ะ แต่ ว่าเราก็ เข้าใจว่าแบบอ๋อ อะ เคยโดนกัก

หงุดหงิดแต่มันก็ทำไมรอวะอะไรเงี้ยนึกออกปะ อืมอืม
ก็เลยจะแบบว่าเข้าใจคนที่อยู่ในสถานะแบบนี้

เวลาที่โดนแบบขายของใส่แล้วไม่ไม่ทำอะไรสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
แล้วในแง่การที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองล่ะ
ในเมื่อเราอยู่ในสังคมที่ เราก็รู้อยู่แล้วเนาะ
บางทีมีการแบบเรื่องเพศผู้ชายเป็นใหญ่กว่าอะไรอย่างนี้
ในวงการที่มีผู้ชายมากมายเราต้องพิสูจน์ตัวเองบ้างไหม

เยอะมากคือตั้งแต่เริ่มเลยนะ
ไม่มีใครเชื่อเลยว่าเราจะทำ produce ได้เว้ย
คือแบบว่าเต็มที่เลยนะเขาคิดว่าเราเขียนเนื้อได้

เพราะว่าเหมือนเอ่อถ้าเกิดว่า stereotype ของนักแต่งเพลงหญิงพี่สีฟ้าเงี้ย
คือจะเป็นภาพจำที่ว่าเขียดเนื้อ
แต่ว่าคนทำนองเรียบเรียงเป็นผู้ชายหมดเลย
โปรดิวเซอร์ก็ส่วนมากก็ภาพลักษณ์เป็นภาพภาพเป็นผู้ชายตลอดเวลา
ผู้ชาย ใช่แต่คือยอมรับว่าตัวเองก็ดูเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ที่แบบดูไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นด้วย

คือไม่ได้รู้สึกว่าทำไมมึงแบบถึงคิดแบบนี้

มันก็เป็นเรื่องของ stereotype เข้าใจได้
แต่ว่าเราก็จะต้องแบบทำงานเยอะกว่าคนอื่นจริงๆนะ
เหมือนกับมันไม่ใช่แค่เรื่องเพศ
มันเป็นเรื่องของการที่เราเป็นคนเบื้องหลัง
ที่แบบเราไม่ได้เริ่มจากการเป็นศิลปินด้วยมันทำให้คนจำเราไม่ได้
แล้วทีเนี้ยเหมือนการสร้างความน่าเชื่อถือมันต้องแบบมันต้องทำมากขึ้นไปอีก
เพื่อให้คนถึงกับต้องไปเปิดเครดิตอะ
ทำมากขึ้นไปอีกในที่นี้คือทำงานจำนวนเยอะขึ้น
หรือใส่ความตั้งใจปั้นงานนั้นให้เยอะขึ้น
ทำเยอะด้วยแล้วก็ต้องสร้างงานที่มันมันจะมีคนบอกว่า
อย่างแฟนๆเนี้ยแฟนเพลงเนี้ยเขาจะบอกว่า ฟังเพลงเนี้ยเราต้องไปเปิดว่าใครเขียนอะ
ที่มันอาจจะต้องสร้างเพลงเพลงที่มี character อะไรบางอย่างที่แบบว่า
มันน่าสนใจสำหรับคนที่เขาฟังอะมากพอที่เขาจะอยากรู้ว่าแบบ
อยากเห็นหน้าคนแต่งอะไรแบบเนี้ยเขาถึงจะ ไปดูว่าใครทำนึกออกปะ อืม
แต่ถ้าสมมุติเราเป็นศิลปินเองแล้วเราทำเพลงของเราเองเนี้ย
อันนี้มันจะแบบคนจะจำเราได้เลย มันก็จะง่ายขึ้นมันอีกนิดนึงค่ะ
คือซึ่งศิลปินที่เขาทำเองอะเขาก็เก่งด้วยไงแต่ว่า
เขาก็จะแบบเหมือนหน้าเขาออกสื่อมันก็จะจำง่ายขึ้นหรืออย่างทุกวันนี้
ไอตอนที่เรารู้สึกว่าแบบคนจำเราได้มากขึ้นมาเลยอะ
ก็คือเป็นช่วงที่ทำงานกับศิลปินที่ดัง ๆ ด้วย เช่นพี่ป๊อปหรือว่าเป๊กอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นยุคแรกที่คนเริ่มรู้จัก เพราะว่าเป๊กอะกับพี่ป๊อปอะพูดถึงบ่อย
พอต่อมาอะอย่างยุคเนี้ยก็จะเป็นที่รู้จักของอ่าแฟนคลับ
ของน้องๆนักแสดงหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยเขาก็จะจำได้
เพราะน้องๆอะพูดถึง หรือว่าอย่างไปทำเพลงละครช่องวัน อืม
พี่บอยก็จะชอบให้สัมภาษณ์ออกทีวีเงี้ยก็จะมีคนจำได้มากขึ้น
ก็จะมีพูดถึงเรามากขึ้น แล้ว เราเคยแบบโดนดูถูกอะไรอย่างนี้เลยไหม? ใช่
พูดแรกๆ คือเหมือนกับว่าแรกๆอะก็คือว่าจะมี ยุคที่ทำคามิกาเซ่เลยอะ
แรก ๆ เลยอะก็คือจะเหมือนแบบเคยเจอ เคยเจอลูกค้าที่แบบทำคามิกาเซ่เหรอ
แล้วมันจะเพลงมันจะดูเด็กหรือเปล่าอะไม่เอาเด็ก นะ อะไรเงี้ยอ๋อ ไปติด
ไปติดแบรนด์ว่ากามิกาเซ่เป็นแบรนด์ เด็ก ใช่ ซึ่ง
จริงเราไม่ได้เป็นคนเขียนเนื้อเพลงกามิกาเซ่ด้วยซ้ำเราแบบคนคนทำทำนองนึกออกปะ
แต่ว่าคือแบบเหมือนยุคนั้นอะมันไม่เหมือนตอนนี้คือตอนเนี้ยถ้าทำคามิกาเซ่มาก่อนนี่คือดูเก่งแล้วนะ
คือเหมือนกับว่าอันนั้นมันมาก่อนการมากเลย แล้วคือแบบว่า เอ่อตอนนั้นอะเหมือนคนที่ฟังคามิกาเซ่ก็จะเหมือนดูแบบว่าเพลงอะไรอะแบบใช้คำแปลกๆอะไรเงี้ย

ก็จะมีความเหน่อในเวลาร้อง
คือลูกค้าในยุคนั้นน่ะไม่ฟังคามิกาเซ่แต่ลูกค้ายุคนี้ฟัง
คนที่โตมากับกามิเขามาจ้างเราแล้วตอนนี้

ใช่ ตอนนี้ก็คือเหมือนเทรนด์มันก็จะเป็นไปตามคนที่เขาโตมากับอะไร
แล้วก็ขึ้นมาอยู่ในจุดที่แบบว่าสามารถสร้างผลงานได้อะไรแบบเนี้ย
อืมแสดงว่าเราก็พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานจริง
ด้วยผลงานจริง เพราะว่าไม่มีอย่างอื่นที่แบบช่วยเราได้เลย
คือต้องทำงานทำงานไถนา
แล้วก็เหมือนแบบต้องขอบคุณศิลปินหลาย ๆ คนค่ะ
ที่เขาให้เกียรติเขาก็จะแบบพูดถึงบ่อยอะไรอย่างนี้
มันก็เลยทำให้แบบบางทีไม่ใช่แค่พูดถึงออกสื่อแต่ว่าเหมือนมีการบอกต่อให้ว่าแบบเอ้ยทำงาน
แบบเหมือนรับฟังหรืออะไรแบบเนี้ยใช่ อย่าง ใช่ก็มี หลายคนที่ ใช่มีหลายคนที่มาเพราะเหตุผลนี้แต่ว่าบางคนก็จะแบบ คุยกับเราหา ข้อมูลของเรา ดึงความเป็นเราออกมา
เหมือนชอบเพลงนู้นเพลงนี้แล้วก็ติดต่อมาเองก็มี ค่ะ อืม
ทุกวันนี้นี่คือพิสูจน์ตัวเองจนแบบว่าศิลปินต้องมางอให้แต่งแล้วนะคะ
เวลาเธอไม่มี อย่าพูดอย่างนั้นคือ
เราแค่แบบเราไม่ได้หยิ่งนะคือเราแค่แบบเราคือมึนอะเรา
อย่างวันนี้ เดินมานี่เหมือน ไม่มีร่างเลยนะคะ ก่อนเข้าซีนนี่คือสโลสเล ไม่ เห็น
เพราะว่าคือแอมนี่เป็น คนทำงานเยอะจริงๆ แล้วก็บางทีอะส่งไลน์มาหาตอนตีส เหมือนกายละเอียดอยู่ที่ บ้าน
บางวันก็หกโมงเช้า บางทีก็สิบ โมง จนไม่รู้ว่าตื่นกี่โมงนี่แต่เมื่อ คืนสารภาพ
สารภาพเดี๋ยวเขานึกว่าเราเป็นคนดีขนาดนั้นคือเมื่อคืนนี้คือแบบช้อปปิ้งของแต่งบ้านอยู่

คำถามนี้เป็นคำถามที่รู้จักแอมมาตั้งนานแล้วไม่เคยถามเลย
นิยามความรักของแอมคืออะไรคะ?

ความรักมันคือการให้เว้ยมันคือแบบที่เขาวิเคราะห์มามันถูกต้อง
คือว่าแบบที่เราอกหักหรืออะไรทั้งหลาย
เพราะเราอยากได้เขาเป็นของเรา
จริง ๆ แล้วคือถ้าเราไม่ได้อยากได้เราจะไม่ fail เลยเว้ย

ก็คือเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจด้วยใช่
อะไรที่ทำให้เห็นภาพชัดรู้ป่ะความรักของแฟนคลับเว้ย
คือเขารักของเขาแล้วเขาไม่ได้อยากแบบ

อันนี้คือแบบว่าเป็นความรักที่แบบเราเห็นชัดเจนมากเลยว่า
อันนี้คือความรักที่ไม่ได้อยากครอบครองแล้วก็อยากให้อยากให้
แล้วพอศิลปินได้รับแล้วเขามีความสุขอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าแบบคนที่เป็นแฟนคลับได้อะ คือจิตใจสูงส่งมากเลยอะ
ที่แบบว่าเออทำเพื่อคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่รู้จักเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
แต่เรารักเราก็อยากทำอะไรอย่างนี้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเห็นภาพก็คือความรักที่เรามีต่อแมว
เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นยังไงจะกัดเราหรืออะไรเราก็ยังต้องรัก
คือบางวันเธอก็โพสต์ภาพ แผลที่ แขนที่ มือที่แบบเวอะหวะโดนแมวกัดอะไรอย่างเงี้ย เรา ก็ยังต้องรักมัน อยู่ดี ใช่

ใช่บางเพลงเราก็แต่งให้แมวเหมือนกัน
มีเพลงที่แอมแต่งให้แมวด้วยใช่ไหม ที่ชื่ออะไรนะคะ? มี

เกิดมาเป็นทาสแมวทาสแมว ต้องจงรักภักดี
ไม่ว่านายจะร้ายแค่ไหนก็ต้องยอมตายในนาที

ก็คือจะเป็นเพลงที่เหมือนไบร์ทร้องให้น้องอาเมะอย่างเงี้ย

ความรักคือการให้ขอย้อนอดีต
พอตอนนี้เรารู้แล้วว่านิยามของเราคือความรักคือการให้
สมัยก่อนนู้นที่เราเคย อกหักเคยโดนกักเคยอะไรอย่างเงี้ย อืม
ถ้าย้อนเวลากลับไปคิดว่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ไหม
แก้ได้ถ้าเราเอาตัวเองตอนนี้ไปบอกตัวเองตอนนู้นนะ
จะบอกว่าอย่าทน อย่าทนอะไรเลย
คือถ้าเกิดรู้สึกเอ๊ะปุ๊บให้รีบออกมาเลย

แต่อีกคนนึงมันก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกัน

คือถ้าเราให้แล้วอีกคนนึงมันรับรับรับรับ
แล้วมันไม่ให้แล้วมันจะแบบอยู่ด้วยกันไปทำไม
รู้สึก ว่าแบบความรักของทุกคนอะมันมีค่าหมดเลยเว้ยอืม
คือแบบว่าไม่ว่าเธอจะเป็นใคร
ถ้าเกิดว่าไปรักเขาแล้วอะแล้วมันแบบมันแบบเขาไม่เห็นอะ
ควรจะรีบออกมา แล้ว ก็เก็บไอ้ความรักอันเนี้ยอืม
ไว้ใช้กับคนที่เขาต้องการ ใช่ ให้คนที่มัน
คือ เราเอา ไปเลี้ยงหมา เลี้ยงแมวยังดีกว่าจริงๆ คือถ้าเกิดว่าแบบไป คู่ควรเอางั้นดีกว่า อื้อหื อ
ไปตื้อคนที่เขาแบบว่าไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำอะ
เราไปแบบช่วยเหลือสังคมดีกว่า จริง ๆ ตอนเนี้ย
ทำไมล่ะพวกเธอก็โสดเหรอ
อะมาถึงเรื่องเพลงที่แอมแต่ง มัน จะมีหลาย ๆ เพลงที่แกแต่งแล้วมันมันจะ ค่ะ
มีความเขาเรียกว่าอะไรอะไปไปเฉียด ไปกระทบกระทั่งกับเรื่องศีลธรรมในในสัง

อย่างเช่นสลักจิตที่แบบว่าแอบคิดถึงคนรักเก่า
แม้ว่าตอนนี้เราก็จะมีคนของเราอยู่แล้ว
หรือว่าสองใจที่แบบว่าอุ๊ยฉันก็รักทั้งคู่ไม่รู้ทำยังไงดีอะไรอย่างนี้
ซึ่งโจทย์ก็คือหาเพลงที่อธิบายความจำเป็นที่ต้องสองใจให้กับวันทอง
เหมือนกับว่าแก้ต่างให้วันทองอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้วันทองที่โดนด่ามาสองร้อยปีอะ ถูกเข้าใจให้ได้
อย่างนี้คือเรายกมือไหว้คุณวันทองเลย
คือเราไม่รู้เขามีตัวตนหรือเปล่าคุณวันทองคะขออนุญาต แต่งเพลงให้หนึ่งเพลงอย่างนี้เลย แล้ว ก็ ใช่ เพราะ อ่า เพื่อแก้ต่างให้เธอนะ เดี๋ยว จะจะ ทำให้เขาเข้าใจว่าเรารู้
สึกยังไง ใช่เราก็ไปทำ research มาเหมือนกันว่าคุณวันทองมีอยู่จริงไหมอะไรเงี้ยไปถามรุ่นพี่ที่เป็นเด็กอักษรเขาก็บอกว่าเชื่อกันว่ามี
ซึ่งผู้หญิงสมัยก่อนก็จะแบบมีการถูกบังคับจากผู้ใหญ่
อะไรแบบเนี้ยคือเราก็เลยคิดว่าเออสิ่งที่ทำให้เขาแบบ ต้องโดนด่ามันจนทุกวันเนี้ย
มันคือแบบมันด้วยด้วยถ้าดูละครก็จะเห็นว่าเขาแบบทำให้เห็นชัดขึ้นด้วยค่ะ
ว่าวันทองอะคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้สองใจ
คือเขาอยากจะรักคุณแผนคนเดียวมาตลอดเลย

ถ้าตอนนั้นอะถ้าผู้หญิงที่แบบสามีไม่อยู่อะ
เราอยู่ตัวคนเดียวอะมันจะมีอะไรเยอะมากเลยคืออาจจะตายเลยอะ
ก็เลยเหมือนกับว่าจำเป็นต้องมีผัวใหม่
อย่างเงี้ยเออนึกออกปะคือมันเป็นความ จำเป็น คือมันเป็นความ จำเป็น

เราต้องเริ่มจากเราเห็นใจคุณวันทองก่อน
แล้วเราก็เขียนเพลงออกมาด้วยความรู้สึกว่าแบบอืม

วันนี้อธิบายเรื่องที่แอมบอกตอนต้นรายการว่า

สลักจิตอะคือถ้าเธอฟังทั้งเพลง
มันไม่ได้บอกว่ามันทำถูกเลยนะเว้ย
คือทั้งเพลงอะมันพูดหลายรอบมากว่ามันผิด

แต่มันไม่ได้ ทำด้วยนะเอาจริงมันแค่แบบเผลอไป คิดอืม คิด

ยอมรับมาเถอะว่าก็คนส่วนใหญ่ที่ที่ด่าเราอะก็คือยังไง

ไม่เคยเป็นหรอกว่ามันก็ฝันถึงแฟนเก่าบ้างเรื่องธรรมดา

มันก็คือว่าเป็นความรู้สึกผิดในใจที่มันเก็บไว้คนเดียว
ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดฟังทั้งเพลงจะรู้ว่าเขาไม่ทำอะไรเลยนะ
คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้จะกลับไปเลยนะ
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้

ยิ่งถ้าท่อนด่าอย่างเงี้ยจะพูดชัดเลยว่า
ไม่ได้ร่ำร้องให้กลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกลา อืม

ผิดกับเขาทุกครั้งที่ยังซ่อนเธอเอาไว้
คือมัน เป็น เพลงสำนึกผิดอยู่แล้ว ก็รู้ แหละว่าเราผิดเออ

คิดถึงจุดจุดจุดนะ

จะมีคนมาพูดถึง ใช่คือเราเขียนให้คนพวกนี้
แล้วก็แบบเขาก็จะมีคำที่บอกว่าเออเรามักซ่อนคนคนหนึ่งไว้ในเพลงอะไรเงี้ย
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันมีคนที่เป็นแบบนี้เยอะมากๆเลยนะในโลกเราอะ
คือแบบบางทีเราอยู่ชีวิตดีอยู่แล้วอะแต่มันต้องมีบ้างปะ
บางทีแบบว่า เออขับผ่าน ตรงนี้ที่แบบเคยมากับคนเก่า

เออมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราก็ ไม่ได้อยากนึก บางที

ใช่มันนึกเฉยๆมันอาจจะนึกแล้วก็ แบบ ใช่ไหม เออ

ที่ปรึกษาให้คนที่กำลังมีสถานการณ์แบบเพลงสลักจิตอะ
จริงแล้วอะเราแอบใส่คำแนะนำไว้ในเพลงนะ
ก็คือไม่คิดจะเดินกลับไป

คือว่าเพลงเนี้ยจริง ๆ เราถ้าคนที่เป็นแบบเนี้ย
ฟังถ้าตัวเองเป็นอะมันแอบสอนอยู่นะเว้ย
ว่าแบบเราต้องรู้ดีว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
อะไรคือถูกคือผิดอยู่ในเพลงใช่
ใช่แล้วเราก็เราก็คือไม่เอ่อเดินมาไกลแล้ว

อันเนี้ยคือคำแนะนำของเราว่าแบบ
ต้องรู้ต้องเตือนตัวเองว่าตอนเนี้ยเรากลับไปไม่ได้แล้วนะ

ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเป็นอย่างเงี้ยก็จะบอกเออมึงมันแบบปกติแหละ

อย่าไปติดต่อ อย่าไปคุยกับเขานะเว้ย

ชื่อว่า ถ้าเธอจะรักก็รักไปนานแล้ว ถ้าเธอจะรักก็รักไปนานแล้ว

อันนี้เป็นความ inner ตัวเองที่เคยเจอมาก่อน
อันนี้โป๊ะเชะเป็นประสบการณ์ที่ ใกล้ เคียง โป๊ะเชะ อยู่

คือว่าแบบเคยมีวันที่รู้สึกแบบนี้เลย

คือแบบว่าโอ้ไม่ใช่แหละอะไรเงี้ย
เราก็แบบว่าถ้าเกิดคนเขาจะชอบเราอะ
เขาน่าจะแบบต้องรีบขอเราเป็นแฟนไปนานแล้วอะ
แต่มันมีมันมีกิริยาอาการบางอย่างของอีกฝั่งหนึ่งที่ทำให้เราคิด
คือไม่ได้นัดหมาย คือเรารู้สึกว่าคนที่แบบอยู่ในสถานะที่แบบว่า
คืออาจจะแบบสถานการณ์ไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะเจอแบบนั้นแหละ
เช่น นั่งนั่งกันอยู่แล้วก็

แล้วก็หรือแบบว่าเอ้าทำไมมันโพสต์มันเหมือนมันอยู่คนเดียววะ

คือทุกคนอะอะตอนที่แบบ
เป็นคนคุยแล้วไม่ชัดเจนอะ
มันไม่มีใครหรอกที่จะไม่ส่องถูกปะ
มันก็ต้องไปส่องว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน

พอเช็คเห็นเขาเช็คอินที่แบบ
แปลกๆอะบ้านใครวะหรืออะไร

คือเนี่ยเนี่ยคือสาเหตุที่ไม่อยากคุยกับใคร

ใช่ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบโทรไปด้วยว่า

เธอก็ใส่คำแนะนำลงไปในเพลง

เราก็แนะนำที่ประโยคจบว่า

ใช่ ซึ่งอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เราคุยกับ

การที่เขามาเอ่อกักเราแบบเนี้ย

เรารู้สึกว่าเออมันเข้ากับ character ของน้อง
เพราะว่าน้องเขาดูเป็นผู้หญิงยุคใหม่

ที่ควรจะเตือนผู้หญิงที่กำลังโดนแบบ

ถ้าถ้าเขาจะรักเขารักแกไปนานแล้วแหละ เลิก ยุ่งกับคนนี้เถอะ ใช่นี่ คือใช่ มันคือ message ที่เรา

สาวๆในยุคปัจจุบันที่แบบไปรอเขาอยู่ว่าแบบว่า เฮ้ย

ฉันไม่ควรจะรอคนที่ไม่จริงใจ

อีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าเพลงดังๆทั้งนั้นคือเพลงผู้หญิงจีบก่อนได้ค่ะ

อย่างเช่นเฮอร์ไมโอน้องบ้าง แล้ว ก็ชอบปะเนี่ย ค่ะ
จริงแล้วเรามีทัศนคติยังไงกับเรื่องผู้หญิงจีบก่อนได้
เราว่าผู้หญิงที่ไปแอลแอลเขาอะมันก็น่ารักดี
คือแบบรู้สึกว่าบางทีแบบผู้ชายหลายๆคนเขาก็ชอบให้ผู้หญิงจีบก่อนนะ
เพราะว่าบางทีแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้ชายทุกคนที่จะต้องจีบ
มันคือรู้สึกว่าใครชอบก็แสดงออกสักหน่อยนึงมันก็น่ารักดี
แต่ว่าแค่แบบเอออย่าไปลวนลามเขาก็พอ
เดี๋ยวก่อนอยากถามหลังกล้องเนี่ยผู้ชายเนี่ยชอบให้ผู้หญิงจีบก่อนไหม
จริงปะชอบให้ผู้หญิง ห้อยปะ เออใช่ป่ะ

ยๆอ่าแล้วถ้าผู้หญิงมาจีบชอบไหม

ถ้าเขาน่ารักเราก็โอเคถูกปะ
ก็คือเรารู้สึกว่าแบบผู้หญิงสมัยนี้สามารถที่จะแบบแสดงความรู้สึกได้

อย่างชอบปะเนี่ยมันคือเราเหมือนดูท่าทีแล้วว่าเขาชอบเราไง
แต่เขาไม่ยอมพูดสักทีอะมันก็เลยรู้สึกว่าเสียเวลา
มันไม่มีใครพูดสักทีอะแล้วมันมีคนหนึ่งที่แบบเปิดโอกาสว่าบอกได้นะอะไร

ถ้าน้องใหม่เองเขาเป็นคน character แบบน่ารัก
เรามีความแบบแอลได้อะไรเงี้ยแอลแล้วไม่น่าเกลียด

อย่างน้องอูนเนี้ยเขาบางคนที่แบบว่าแฟนเขาอะเป็นผู้ชายที่ไม่พูดเลย
คือเหมือนกับว่า คือเขา รัก รัก กันเออ เหมือนเป็นแฟน คลับของแฟนตัวเอง
เขารักกันมากเลยนะ แต่ว่าน้องอูนจะแบบเป็นฝ่ายคลั่งรักมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
น้องอูนก็จะแบบอยากได้เพลงคลั่งรักแฟนนะแม่อย่างเงี้ย
แฟนคือสามีที่อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ

ก็เลยแบบว่าทำเพลงที่เหมือนแบบไปจีบแฟนให้อะไรแบบเนี้ย แล้วแอมอะเป็นฝ่ายชอบเป็นฝ่ายแอลไหม ไม่ คืออยู่ชอบอยู่เฉย คือชอบให้เขามาแอลมากกว่า เป็น คนฝั่งไหน ไม่ ไม่
รู้อะแต่ว่าคือ เอออะไรวะ ไม่กล้าแอลอะพอรู้สึกว่าแบบ คือถ้าเราสวยเราคงกล้าไงนึกออกปะคือ รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนชมอะคือแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดเราแอลแล้วเขา ไฟลุกหรือรับ อันนี้ ก็สวยนะนี่เธอก็สวยนะ
ไม่ได้ชอบมันมันดูแบบ

อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะคือแต่แต่ถ้าเกิดว่าเออ เขามีดูมีใจกับเราแล้วเราจะไปแบบ หยอดหยอดให้อะไรเงี้ย อืมอืม
เราว่าไม่ผิด คือส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าผู้หญิงที่จีบก่อนคือแบบแรดหรืออะไรเงี้ย
รู้สึกว่าไม่เรามีสิทธิ์ แต่ว่าแค่แบบเออ มันอาจจะมีบางความสัมพันธ์ที่แบบว่า
ทำไปแล้วมันจะ เจือนๆอะไรเงี้ย
ก็คือเอาดูสถานการณ์เอา
สถานการณ์เอาแสดง ว่าแต่จริงๆแล้วส่วนตัวคือชอบอยู่เฉย ใช่

พอคิดว่าถ้าเขาจะรักเขาก็จะรักเองนี่ Yeah.
ถ้าเขาจะรัก เออ เออ ก็เลยไม่มีไง เพราะว่าแบบจริงๆยุคนี้อาจจะต้องแอลหรือเปล่า
ในยุคกามิกาเซ่แอมก็เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในในนั้นแหละ
ซึ่งเป็นยุคที่ต้องอย่างที่บอกพิสูจน์ตัวเองยังไม่พอ
ต้องพิสูจน์กับสังคมอีกว่าเพลงแนวเนี้ย
มันจะขับเคลื่อนวงการเพลงของไทยไปได้ ใช่
คือตอนนั้นมัน ใหม่ มาก วิคำ วิพากษ์ วิจารณ์ที่เคยเจออะ
มันเจอเยอะขนาดไหนแล้วเราจัดการยังไงกับมัน
คือว่าตัวเราเองไม่ค่อยเจอกับตัวเองที่แบบด่าเราเลยไม่ค่อย
คนที่เจอเยอะสุดมีคนด่าเยอะ คือมันมี คนด่าใช่ไหมยุคนั้น
คนที่โดนเยอะสุดคือพี่เอฟูกับพี่ก๊อฟ
ที่แบบว่าพี่ก๊อฟอะโดนโดนไม่เยอะเท่าพี่เอนะ
แต่ว่าพี่ก๊อฟอาจจะโดนโดนเหมือนกับว่า
มีคนมาพูดว่าแบบเออเขียนเพลงที่ไม่เด็กได้ไหม
พี่เอโฟกับพี่ก๊อฟนี่คือถ้าใครเป็นแฟนคลับกามิกาเซ่ก็จะรู้จักใช่ไหมคะ

พี่เอฟูเนี่ยจะเป็นคนทำดนตรีทำทำนอง
แล้วก็เอ่อเขาอะเป็นคนที่แบบหัวคิดเขาคือมันล้ำสมัย
มากๆ มันไม่ใช่แค่ทันสมัยมันล้ำไปเลยอะ
หรืออะไรที่แบบฟังแล้วมันแบบเสียงอะไรวะอย่างเงี้ย
บางครั้งรำคาญบางคนจะรำคาญ
แต่ว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยคือเหมือนทุกคนเขาชินแล้ว
เพราะว่าพี่เอฟูในวันนั้นคือทำล้ำมาไกลมาก
แล้วก็ เอ่อเขาเป็นคนที่คิดเอา เพลงสไตล์ไทยๆที่มีกลิ่นแบบไทยเดิมเงี้ย
เราก็แบบรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าใครนิยามว่าไง
แต่สำหรับเรามันเริ่มต้นที่พี่เอโฟ
เขาด่าเรื่องแบบประมาณว่าเพลงอะไรฟังแล้วแบบ
น่ารำคาญขยะอะไรอย่างเงี้ยด่าขนาดนั้น

ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นเสียงสังเคราะห์ไม่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วคือมันคนละมันคนละจุดประสงค์กับเพลงที่เป็นแบบ ในยุคก่อนหน้า
คือในยุคก่อนหน้ามันอาจจะเป็นเพลงที่แบบว่า มีเสียงดนตรีที่ต้อง smooth หรืออะไรแบบเนี้ย
แต่ยุคคามิกาเซ่มันจะมีดนตรีแบบแปลกๆหลาดๆหรือว่าเนื้อที่มันไม่ได้เป็นคำที่สละสลวยมาก
มันไม่ได้เป็นกวีมันเป็นภาษาพูด หรือมีคำแสลงอยู่ในเพลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ใหญ่ก็อาจจะบอกว่าแบบฟังไม่รู้เรื่องเพลงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเด็กร้องไม่ชัด อะไรแบบเนี้ยคือพี่ โปรดิวเซอร์จะโดนว่าเยอะ อืม
ใช่เรา ไม่เครียดเพราะมันมัน เหมือนมีการกระแทกอยู่

ไกด์ชัดแต่ว่าน้องอะเขามีสำเนียง
เขาเอง เพราะว่าเด็กค่ายเราเป็นเด็กอินเตอร์แทบทั้งนั้นเลย น้องเขาพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว

มันก็คือเป็นธรรมชาติของน้องจริง ๆ แล้วก็แบบอย่างน้องหวายอย่างเงี้ย
เขาก็พูดแบบนี้อยู่แล้ว เออเราก็จะไปฝืนเขามันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย อืม
ก็เลยรู้สึกว่าแบบคนที่โดนบูลลี่ก็จะเป็นตัวโปรดิวเซอร์และ ศิลปิน
แต่ว่าตัวเราอะเราแบบได้ประสบการณ์จากการทำงานตรงนั้นมาเยอะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะแบบทำทำนองแล้วก็จะได้ทำเพลงช้า เขียนเนื้อก็จะเป็นเพลงช้า
อันนี้คือเป็นแบบ เราว่า คือเราเคยพูดกับหลาย ๆ คนว่า ใช่
สำเนียงการร้องของนักร้องไทยตอนเนี้ย

เพราะว่าใน ยุคนั้นเนี่ยแอมเป็นคนร้องไกด์ เฮ้ย
การร้องเพลงแบบแบบ แอมอะ ใช่ ใช่ อย่างเช่น อย่างเช่น จริงมันมาตั้งแต่ยุคคามิกาเซ่ตอนที่อยู่ในยุคคามิกาเซ่เนี่ยมัน จริงเหรอ อ๋อเห รอคืออัน นั้นเหมือนกับว่า มันเป็น ดีไซน์ของพี่เอด้วย

หลักการของพี่เอฟูตอนนู้นนะคะ

ร้องภาษาไทยแต่อย่าพยายาม

ให้มันตามวันอ่า วรรณยุกต์จริงมากเกิน ไป วรรณยุกต์ภาษาไทย

ถ้าเป็นยุค เก้าสิบ ก็จะร้องว่า ใช่ จะดูโบราณ ใช่ เนี่ยมัน

ผู้ใหญ่หรือครูภาษาไทยจะไม่ถูกใจ

ที่ทำให้เพลงไทยอะมันฟังดูสากลขึ้นมันก็
ก็เลยกลายเป็น T-pop ได้ ใช่ คือเหมือนกับว่าพอต่างชาติฟังเพลงไทยอะ

เคยนับไหมว่า สิบสิบสิบกว่าปีอะสิบสิบสองสิบสาม สิบสองสิบสาม
ปีนี้ นี่คือขนาดนี้คือยุคทองของแอมเลยอะ
หมดตลอดแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หมดเท่าแรก
คือว่าเหมือนเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่า
ถึงเราจะทำงานเยอะใช่ปะแต่มันคือความชำนาญขึ้น
แล้วก็สมมุติว่าพอมันเหมือนมันก็น่าจะเหมือนอาชีพอื่น ๆ ที่มันต้องใช้เหมือนงานฝีมืออะ
ก็คือว่าพอเราทำบ่อยมันก็จะเหมือนคิดออกง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าจะมีช่วงที่งานไม่เยอะอะช่วงนั้นแหละที่คิดไม่ออก
คือกลายเป็นว่าเหมือนเราไม่ได้รับสมองนึกออกปะ
ยิ่งงานเยอะยิ่งแบบคิดไวยิ่งงาน น้อยยิ่งหมดมุก ใช่
ใช่ตอนนี้คือแบบเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการงานเร่ง
เพราะว่า ชอบมากเลยที่แบบงานเร่งนี่คือมีข้อดีเหมือนกันนะคะ
คือว่าเหมือนกับ คนที่เขามาจ้างเราเขามีแผนชัดเจนว่าเขาจะทำอะไร
เราก็จะรู้เลยว่าควรจะทำอะไรเพื่อที่จะแบบให้งานมันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีแผนอะไรเลย ไม่รู้จะปล่อยเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
บางทีแบบทำปีนี้ปล่อยปลายปีหน้าอย่างเงี้ยมันก็เก่าแล้วป่ะ
อะไรเงี้ยคือว่างาน เร่งมันก็มีข้อดี อืม
หรือว่าบางทีแบบเพลงมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องยำคิดยำทำเยอะ
มันควรจะแบบว่าคิดให้ดีแล้วลงมือทำแล้วก็จบอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดบางทีเราไปเจอคนที่ทำแล้วไม่ปล่อยสักทีอะ
เขาก็ฟังวนไปแล้วก็แบบเกิดเปลี่ยนใจ ก็ไม่จบก็ไม่ได้ปล่อยสรุป
อืม ขอหนึ่งประโยคหนึ่งหรือหนึ่งท่อนก็ได้
ของเพลงที่เราแบบแต่งเองแล้วประทับใจเองว่าเพลงนี้คือ
แต่งได้ไงวะฉันภูมิใจเหลือเกิน
เฮ้ย ให้เวลาคิดได้
ฉันชอบฉันชอบเพลงพิง ชอบชอบคำว่า
รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งชอบประโยคนี้
รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้ง ใช่
รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยเป็นเป็นความรู้สึกว่าแบบ
คนที่เคยมีความรักมาก่อนอะยังไงมันก็จะแบบ
ความ fresh มันจะไม่เท่ากับรักครั้งแรก
รักครั้งแรกมันจะไปสุดเลยเว้ยร้อย
แต่ว่าพอแบบเคยผ่านความรู้สึกที่แบบเจ็บปวดมาก่อนอะ
พอมีความรักครั้งต่อมันจะคิดเยอะ

ถ้าเกิดว่าเวลาเรามีความรักครั้งใหม่
แล้วเราสามารถรักเหมือนตอนเราไม่เคยเจ็บเลยอะ

ที่รู้สึกว่าแบบเราจะสามารถรักคนคนหนึ่ง
แบบไม่กลัวได้เปล่าวะอะไรเงี้ย

มันมันเป็นประโยคที่รู้สึกว่าแบบ

คือคิดว่าทุกคนที่ไปรักคนที่เขาเคยมีอดีตอะ

ต้องอยากให้เขารักเราเหมือนรักครั้งแรก
ทุกคนอยากเป็นรักครั้งแรกหมดแหละ แต่แบบมันไม่ได้ไง

มีเสียงอะไรที่แอมชอบฟัง

จะเอาเป็นตอนมีความสุขหรือจะเอาเป็นตอนเศร้าก็ได้

เรารู้สึกว่าเพลงมันคือสิ่งที่แบบอยู่เป็นเพื่อนเราได้

ชอบฟังเพลงแนวแบบอินดี้เกาหลีที่มันเพราะๆสบายๆ

ก็เป็นป๊อปสบายๆไม่หนัก ใช่

ใช่เพลงที่จริงชอบฟังเยอะมากเลยนะ

ที่ไม่ถนัดคือเพลงที่แบบเสียงดัง

ฟังแล้วมันแบบโอ๊ยตุบๆเกินไม่ไหว อืม

มีอะไรบ้างตอนนี้สาธยายมาเลย

คือมันมีเยอะมากจนมันจำไม่ได้ เออ

เออเดี๋ยว ศิลปิน น้อยใจ ก็ คือฝากผลงานนะคะ

ก็จะแบบอัปเดตเพลงใหม่ทุกทุกครั้งที่ปล่อยค่ะ อ่ามีโซเชียลไหน

มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง

วันนี้ขอบคุณแอ้มมากเลยที่

สุภาพ มากเป็นความ รู้สึก แปลกๆเธอเก่งมากที่ไม่หลุด

ไทยรัฐออนไลน์ หรือเห็นหน้าพวกเราก็
มีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ